การเลือกตั้งนายยกเทศมนตรีแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลทั่วประเทศ

หลายคนเนี่ยผ่านการเว้นว่างเรื่องของการเลือกตั้งมานานแล้ว

ใช่เราไปตรวจสอบกันหลายพื้นที่เลยนะฮะ

อย่างเชียงใหม่ก็มีหน่วยเลือกตั้งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแห่งนะครับ
แล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ออกไปเลือกตั้ง
ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาเมื่อเช้านี้นะครับ

ก็จะเห็นประชาชนนะสนใจในการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี

เลือกนายกเทศมนตรีในพื้นที่ของท่านได้หนึ่งคนนะครับ
บัตรเลือกตั้งอีกใบคือเลือกสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ
ก็สามารถเลือกสมาชิกสภาเทศบาลได้หกคน

บรรยากาศที่เชียงใหม่นะฮะก็มีประชาชนออกมาเลือกตั้ง
ในจุดเลือกตั้งใกล้บ้านจำนวนมากนะครับ
หน่วยเลือกตั้ง สาม สี่ และ ห้า วัดแม่บริม อำเภอแม่บริม
ประชาชนมารอคิวใช้สิทธิ์ตั้งแต่ก่อนเวลาเปิดหีบเลยคุณ

ประชาชนไปกันตั้งแต่ก่อนแปดโมงเช้า
ก็เดินทางมาใช้สิทธิ์เมื่อเวลา สิบนาฬิกานะครับ
โดยผู้ว่าใช้สิทธิ์ลำดับที่
สำหรับจังหวัดเชียงใหม่มีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง
ก็ถือว่ามากที่สุดในประเทศไทยนะครับ
แล้วก็มีประชากรผู้ใช้สิทธิ์ แปดแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ราย
ยังเหลือเวลาอยู่นะคุณนะอีกสองชั่วโมงครึ่ง

ดูบรรยากาศในพื้นที่จังหวัดสระบุรีกันบ้างนะคะเพราะว่าถือ
ผู้สูงอายุมามาเยอะมาเลือกแล้วบอกไม่เคยพลาดเลย
ใช่ไม่พลาดเลยทุกการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นนะคะ
อันนี้เป็นพื้นที่การเลือกตั้งในตำบลทัพกวาง

ที่นี่เป็นพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ตั้งอยู่ด้วยนะคะ
ประชาชนก็ตื่นตัวมาเลือกตั้งกันอย่างมาก

ส่วนภาพที่เห็นนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูภาพของนางทองใบ

ยายใบท่านนี้ค่ะพี่บุ๊คค่ะคุณสืบสกุลครับ

คือคุณยายเนี่ยเดินเดินทางมาด้วยตัวเองไม่ได้

ให้ลูกชายเนี่ยเข็นวิวแชร์ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง

ใบ้บอกนะคะว่าเลือกตั้งที่ผ่านมาทุกครั้ง
ยายไม่เคยพลาดเลยออกมาใช้สิทธิ์ทุกครั้งเลย
ไม่ว่าจะเป็นสสสจยายมาหมดทุกครั้ง

นามเล็กสนามใหญ่ยายหย่อนบัตรทุกครั้งเลย
ใช้สิทธิ์ตามสิทธิ์ของคนไทย
ใช่ครั้งนี้ก็เลยไม่พลาดมาเลือกตั้ง

ของตำรวจอปพรและก็ฝ่ายปกครองอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเป็นการเลือกตั้ง
ก็เลยป้องกันโควิดไว้ด้วยนะครับ
อย่างที่บุรีรำประชาชนก็ตื่นตัวออกมาเข้าคิว

เลือกตั้งทั้งเก้าร้อยแปดสิบสี่หน่วย
ก็ต้องตั้งจุดคัดกรองเข้มแล้วครับ
ประชาชนท่านไหนอุณหภูมิร่างกายเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส
นั่งพักรอในจุดที่ร่มก่อน
มีพัดลมให้ก่อนนะครับจุดพิเศษ

แต่หากยังเกินอีกจะมีเจ้าหน้าที่มาให้บริการ

เก้า นะครับแล้วก็ขณะที่ช่วงคืนหมาหอนเมื่อคืนนี้
หลายพื้นที่ที่มีการแข่งขันเข้มข้นในบุรีรำเนี่ยนะครับ
ก็มีรายงานว่ามีผู้สมัครไปเคาะประตูบ้าน

ยังไม่มีการร้องเรียนเข้าไปยังกรกตแต่อย่างใด
ซึ่งทางกรกตได้สั่งกำชับเจ้าหน้าที่ให้จับตาเป็นพิเศษแล้วนะครับ
พร้อมจัดชุดสืบสวนหาข่าว
ป้องปรามเคลื่อนที่เร็วเข้าไปเฝ้าสังเกตการณ์
แต่ก็ยังไม่พบมีการทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งแต่อย่างใดนะครับ
เพราะว่ามีทั้งผู้สมัครอาจจะไปเคาะประตู

ทั้ง สามสิบห้า หน่วยในเขตเทศบาลเมืองเบตงก็คึกคักครับ
ทุกจุดลงคะแนนก็จะมีการคัดกรองโควิดสิบเก้านะครับ
มีการตั้งเจลแอลกอฮอล์ให้ประชาชนได้ล้างมือล้างไม้นะครับ
ด้านของผู้มนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองเบตง

โมงเช้าพบว่าภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี
แล้วก็เมื่อปิดหีบลงคะแนนตอนห้าโมงเย็นนะครับ
ก็จะทำการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งเลย
จากนั้นจะส่งผลคะแนนไปยังศูนย์ประสานงาน
การเลือกตั้งเทศบาลเมืองเบตงคาดว่าน่าจะทราบผลอย่าง
เป็นทางการในค่ำคืนนี้เลยครับส่วนจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์นะครับก็ทางกกตนะคาดว่าจะมีไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับรายงานการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งในช่วงคืนหมาหอนเบื้องต้นก็ยังไม่มีรายงานแจ้งเหตุอันนี้สำหรับในพื้นที่ยะลานะครับพื้นที่ยะลาก็เป็นพื้นที่พิเศษก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องความปลอดภัยให้แก่ประชาชค่ะ นด้วยนะครับ